สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศเย็นเนี่ยได้ถอยร่นออกไปนะคะ
อากาศร้อนชื้นเข้ามาแทนที่ทำให้สภาพอากาศทั่วประเทศไทย
มีความแตกต่างกันค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องเตรียมรับมือกันให้ดีค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะอุ่นขึ้นค่ะ
แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวจัดตามยอดดอยยอดภูและมีหมอกในตอนเช้า
ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะข้ามถึงเช้ายังคงสัมผัสได้กับอากาศเย็น
แต่กลางวันเริ่มร้อนค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งสองฝั่งช่วงนี้ฝนลดเหลือร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ถือว่าอากาศสบายคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ำถึงเช้ายังรู้สึกเย็น
แต่ช่วงกลางวันร้อนเอาเรื่องเหมือนกันค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะไปไหนมาไหนทาครีมกันแดดแล้วก็พกร่มกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ประเทศอังกฤษต้องเผชิญกับพายุคริสตอฟค่ะ
ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยมีน้ำท่วมสูงแต่ล่าสุดอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วค่ะ
ทำให้กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษมีหิมะตกลงแบบนี้นะคะ
ท่ามกลางการตรวจโรคเชิงรุกโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ